เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้หน่อยนะคะมีคนโพสต์เอาไว้ค่ะ
บอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงสูงมากสูงสองร้อยกว่าเซนติเมตร
แล้วก็เดินเร่ร่อนอยู่แถวสายไหม
ชาวบ้านเขาก็กังวลใจอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นายแตงทิมหรือว่าจ่าคิงผู้นำชุมชนสะพานใหม่เขตสายไหม
เขากำลังคุยกับผู้ชายที่สูงคนนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนันทยศเนียมศรีอายุ๒๙
ความสูงของเขาคือสองร้อยสิบเก้าเซนติเมตร

ที่ต้องไปคุยด้วยก็เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้น
เขากังวลใจว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ทำไมมาเดินไป
เดินมาแต่งตัวมอมแมมไม่ใส่รองเท้าแล้วคล้ายกับไปขอเงินนี่
ดูภาพตอนยืนจะเห็น ว่าสูงมาก ค่ะ แล้วเห็นมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ ครับโอ้ สูงฮะ
ก็พอไปคุยก็เลยรู้ว่านายนันทยศผู้ชายตัวสูงคนนี้ค่ะ
เป็นชาวสะแก้วบ้านถูกยึดพ่อแม่เสียชีวิต
มาหางานทำมาสมัครงานเป็นรอปภแต่ด้วยความสูงสูงเกินไป ไม่มี ครับ
ใครรับเข้าทำงานค่ะชายคนนี้เขาไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรใครนะคะแค่เขาก็พยายามจะหางานทำอะค่ะคุณผู้ชม
ตลาดสะพานใหม่เนี่ย ยืนยันกับพี่ว่าไม่ได้ทำร้ายคน ไม่มีนะ ไม่ได้ทำอะไรใครเขาเลยนะ ถ้าขอเขาให้ก็ให้ด้วยความเสน่หา อืม ไปสมัครแล้วมันไม่ได้ครับป๋า ผมว่าหา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนายนันทยศนะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ใส่รองเท้าก็เพราะว่าด้วยความที่เขาตัวสูง
แล้วเท้าเขาใหญ่ไม่มีรองเท้าไซส์เขาอะค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับมีรองเท้าใส่แล้วนะคะ
นี่แต่ก็เหมือนกับล้ำมานอกรองเท้านิดนึงอะเนาะ

ไก๊นักข่าวของเราก็เลยขออนุญาตยืนเทียบความสูงนะคะ

ใช่ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต

เข้ากรุงเทพมาหางานทำครั้งที่สี่แล้วค่ะ

ครั้งนี้มาหางานทำหลายเดือนแล้วนะคะ

มีทั้งบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยต้องเดินขอเงินชาวบ้านเพื่อซื้อข้าวกิน

เขาอยากจะขอโอกาสทำงานนะคะ

แต่เขาบอกว่าด้วยความสูงของเขา
อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงาน

ก็คงต้องกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิด
ก็อาจจะมีคุณอามีบ้านอยู่
แต่ไม่แน่ใจว่าความสูงเป็นอุปสรรคสักร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
หรือมีอุปสรรคอย่างอื่นด้วย
นายนันทยศบอกว่าเอ๊ะพี่หรือว่า
ไม่ใช่แค่ความสูงของผมที่มีอุปสรรค
อาจจะเท้าของผมหรือเปล่า
ที่มันใหญ่จนไม่มีรองเท้าใส่
ถ้าไม่มีรองเท้าใส่ก็ทำงานไม่ได้นะ
เล่นหนังได้อยู่ท่อยกเยกเลย ขอเอา

แต่ดูท่ามันมันคงจะทำไม่ได้
เพราะวุฒิก็หายไปแล้ว
ไปนอนข้างทางนอนข้าง ถนนเนี่ยครับ

เต็มที่ ตลอดนะพี่
การใช้เสื้อผ้าล่ะ ใช่แต่
ว่ามันมันหาชุดยาก
ชุดก็หาใส่ยากรองเท้าก็ไม่มีใส่
นะฮะคุณผู้ชมทีมข่าวเราก็คุยกับจ่าคิงผู้นำชุมชนสะพานใหม่
คือจากคิงเล่าให้ฟังบอกว่าได้พบกับคุณนันทยศอยู่ที่ท้ายซอยบ้าน
จึงไปเชิญตัวมาพูดคุยกันแล้วก็แจ้งให้กับชาวบ้านได้รับทราบ
ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ
คือเขาก็อาจจะตัวใหญ่ตัวสูงกว่าคนอื่น
บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะเท้าใหญ่จนไม่มีรองเท้าใส่นะฮะ

ถ้าใครผ่านมาพบเห็นก็ขอให้ช่วยเหลือไม่ใช่ไปกลัวเขานะครับ
บางครั้งก็มีคนใจดีนำข้าวนำน้ำแล้วก็เงินมาให้
อยากจะฝากผู้มีใจบุญพากลับบ้านหาญาติ
ขอให้ญาติมารับตัวกลับบ้านก็ได้นะครับ
ทีมข่าวของเราได้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าย่านสะพานใหม่ที่เคยพบกับคุณนันทยศ
บอกตรงกันบอกว่าก็ทั้งสงสารแต่ว่าบางทีก็รู้สึกกลัว
เพราะความสูงแล้วก็หน้าตาแล้วก็อย่างที่บอกไปคือเขาไม่ได้ใส่รองเท้า
อย่างป้าแดงแม่ค้าขายอาหารตามสั่งบอกว่ามีคนเล่าให้ฟังนะ
อยู่แถวสะพานลอยขอเงินก็ไม่ได้ให้ไป
แต่นายนันทยศก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะคุกคามหรือจะทำร้าย
คือเขาบอกว่านายนาทยศบางทีไม่มีเงินไงก็เลยเดินขอเงินอยู่
แถวสะพานลอยเนี่ยนะคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ไม่กล้าให้เหมือนกัน
ส่วนทางด้านของพ่อค้าขายผักนะฮะคือคุณพี่ทรงวุฒิ
ขายผักอยู่ปากซอยผลโยธิน ห้าสิบสอง ก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเคยเจอมาขอเงินแต่ไม่บ่อยนะครับ
มาครั้งหนึ่งก็หายไปหลายวันประสานจ่าคิงให้ช่วย
เขาเองก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพากลับบ้าน
ให้ครอบครัวนั้นดูแลเหมือนกันนะครับ
อยากให้ข้าวเขากินอยู่อยากให้ข้าวเหนียวกับไก่อะไรเขา

เขาเคยมามีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือมีการลักขโมยอะไรไหมพี่

แต่ว่าก็ถ้าใครอยากรับเขาเข้าทำงานเนี่ย